กลางพฤศจิกายนปีหกห้าน้องเริ่มมีอาการเลือดออก

จนไปโรงพยาบาลที่ว่าเราเห็นใบแพทย์แล้วหมอบอกว่ามีภาวะ
เหงื่อออกเป็นเลือดเนี่ยอันนี้คือก่อนที่จะเห็นที่ว่าเห็นวิญญงวิญญาณอะไรคือ

ก่อนใช่ไหมเคยไปเคยไปโรงพยาบาลใหญ่มาแล้ว
วินิจฉัยว่ามีภาวะเหงื่อออกเป็นเลือด
ใช่ไหมค่ะแต่ก็ยังไงฮะให้ยามาทานหรือว่ายังไงให้ยา
ให้ยาวิตามินมาทานค่ะ
วิตามินเป็นเม็ดสีดำดำแล้วก็เป็นแคปซูลเป็นยาหยุดเลือดค่ะ
แต่น้องกินกินแล้วก็ไม่หยุดนะคะก็กินทุกครั้งที่หมอให้มา

แล้วหมอบอกไหมฮะว่าเพราะอะไรภาวะเหงื่อออกเป็นเลือดมันถึงเกิดขึ้นกับน้อง
คุณหมอบอกว่าเกิดจากเด็กมีความเครียดค่ะ
เด็กมีความเครียด
เดี๋ยวผมจะถามหมอหมูนะขออนุญาตนะฮะอีกนิดเดียว
ทีนี้ระหว่างทางตรงนี้เนี่ย พอได้ยามากินเกิดจากภาวะเด็กเด็กมีความเครียด
คุณยายกับคุณแม่บอกน้องไปเจอที่บ้านเหรอเจอ เจอ วิญญาณเหรอ
เจอช่วงไหนอ่าช่วงไหนที่เขาที่เขาเห็นที่เขาเจอ
ที่คุณตาไปนอนโรงพยาบาลกลับมามาบ้านค่ะ

วันที่สิบสิบสามสิบสามสิบสี่ค่ะ กลางเดือน

ก็แสดงว่าตั้งแต่พฤศจิกายนหกห้าเนี่ยที่เริ่มเป็นอาการ
ไม่ได้เห็นอะไรเลยวิญญงวิญญาณอะไรไม่เจอเลย
จนมากลางเดือนกุมภาตาล้ม
ค่ะล้มล้มอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ

ค่ะ แล้วเป็นยังไงสะโพกหรือตุอะไร ล้มลงแล้วหัวหัวฟาดพื้นค่ะ
เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล ใช่ค่ะ ไปนอนโรงพยาบาลสองคืน
แต่ว่าน้องไม่ได้ไปนอนด้วยนะคะมีแต่คุณยายไปเฝ้า แต่หลังจาก
แล้วตอนนั้นน้องอยู่บ้านกับใครอะคุณแม่ อยู่กับคุณคุณลุงคุณป้าเขา
อยู่กับลุงกับป้าเขา ฝากญาติไว้อ่าฝากพี่ชายไว้ฝากลุงไว้
แล้วตาก็นอนสองคืนกลับมาที่บ้าน กลับมาแล้วเป็นยังไง
คืนต่อมามานอนนอนเหมือนเดิมค่ะนอนหน้าทีวีคุณตากับคุณยายกับหลานนอนอยู่
คุณยายบอกว่าน้องหลับไปแป๊บนึงก็ตื่นมาก็พูดให้ยายฟัง
เขาว่าเขาเห็นผีเห็นผีเป็นผู้หญิงนะคุณแม่เขาก็เรียกยายเรียกว่าแม่
เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกยายค่ะเขาเรียกแต่แม่ แม่หนูเห็นผี ผีอะไรลูก
ไม่เคยมีหรอกบ้านเราไม่มีผี หนูเห็นจริงๆนะแม่เล็บยาว ลิ้นก็ยาว
ผมขาวด้วยเขาจะมาเขามาทับร่างหนูแล้วก็มาบีบคอหนู

พอยายได้ยินพูดอย่างนี้แล้วยายก็ไปหาพระมาคล้องคอให้หนู
เขาก็ ยายก็เลยถามว่าหนูค่อยยังชั่วไหมหายใจ
ยายพาสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ สวดมนต์ ประมาณ เกือบชั่วโมงอะ
เขาก็ว่าแม่หนูหายใจค่อยดีขึ้นแล้วนะ
แล้วก็พาไปรดน้ำมนต์ใช่ไหมแล้วคุณยายเห็นไหมเหมือนที่หลานเห็นเคยเจอ
ไม่เห็นค่ะคุณตาเห็นไหมไม่เห็นตาก็ไม่เห็น
คุณลุงคุณป้าที่อยู่ที่บ้านเห็นไหมฮะไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
แม่ก็ไม่เห็นไม่ค่ะหลานเห็นอยู่คนเดียวค่ะ
ทุกวันนี้นะปัจจุบันยังเห็นไหม ค่ะเขาก็เห็นคนเดียวเขา
ก็ยังเห็นคนเดียวอยู่ นี่คือเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นของ เด็กผู้หญิงคนนี้
หกขวบสิบเอ็ดเดือนน้องแก้มบุ๋ม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง